คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่มีคนร้ายไปบุกยิงกำนันน้ำพัฒนาที่หนองคายเสียชีวิต
ตอนนี้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ความขัดแย้งเรื่องที่ดินสอบประกอบรวมทั้งเงินกระถิ่น
เพราะผู้ตายนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพร้อมกับพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นี่ก็ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ
เหตุการณ์ที่มีคนร้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์สีแดง
ทำทีไปขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่บ้านของนางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปี
ก็เป็นกำนันนักพัฒนาคนหนึ่งแหละครับนะฮะกำนันตะบนผาตั้งอำเภอสังคมที่หนองคาย
ชาวบ้านเรียกว่ากำนันเตี้ยกำนันเตี้ยนะฮะเข้าไปปุ๊บก็ใช้ปืน
มมยิงขมับเลยครับในห้องครัวเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่เช้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตำรวจยังมุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้ง
ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่ากำนันเตี้ยนั้นเป็นคนตรงไปตรงมา
เช่นเรื่องครอบครัวเรื่องเงินกระถิ่นของวัดตำรวจยังไม่ตัดทิ้งไป
ยกเว้นเรื่องของชู้สาวไม่น่าจะมีนะฮะ แม้ว่าจะพบหลักฐานว่าคนร้าย มีเรื่องของรถจักร
ยานยนต์และหมวกกันน็อกที่ทิ้งเอาไว้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะครองใหญ่ที่อุดร
ตอนนี้ตำรวจได้งมหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะปืนนะเบื้องต้นยังไม่พบปืนตอนนี้ยังไม่มีบ่อแสอะไรเพิ่มเติม

เป็นรถจักรยานยนต์กับหมวกกันน็อกที่พบในเบื้องต้น
ยังต้องรอให้ของกลางแห้งก่อนเพราะทิ้งอยู่ในน้ำ

ต้องส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐานทราบ
แล้วก็คาดว่าจะได้ผลเย็นวันนี้ครับ
ตอนนี้เราจะไม่ลงไปรายละเอียดตรงนั้นเลยฮะ
เอาดูว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
เหตุสาเหตุการ การฆ่า

เขาก็รักษาผลประโยชน์ของประเทศนะ

แต่ว่าอาจจะไปขัดแข้งขัดขาคนที่เสียผลประโยชน

คดีนี้ตำรวจเองจะเร่งไล่ล่าคนร้ายให้เร็วที่สุด
ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบนะฮะ
แต่ว่าบางอย่างข้อมูลมันสำคัญเปิดเผยไม่ได้หรอก
เชื่อว่าคดีนี้ง่ายกว่าคดีชิงทองที่ลบบุรี